โอ้โหพอเห็นเนี่ยทีมงานของเราตกใจนะฮะคิดว่าไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
คิดว่ารายการของเราซะด้วยซ้ำนะครับโอ้โหเพลงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ปล่อยไปได้แป๊บเดียวครับยอดวิวในยูทูปตอนนี้ทะลุสูงหลักล้านวิวนะฮะ
หลายล้านวิวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ
หนุ่มนี่ฮะ จักรยานยนต์คันนี้อัดแน่นซ้อนสามกันมาเลย เชิญมานี่ไม่ใช่แล้วฮะไหน
อยากสิหอมแก้มฝากเข้าไป
แต่ว่า กุยปะเกวน
เลยได้เข้าไปบอกเพิ่นว่า
คันแม่นสูเลิกกันอีหลี
ให้ทักแชทเฟซกูมาภายในคืนนี้
ช่วงนี้กำลังหา กูสิไปรำเอาเมียกูคืนมาคุย
ถ้าแม่นสูบ่ฮักกันแล้ว
คืนกูซา คืนกูซา
มึงอกหักแม่นติกูกะอกหักคือกัน
มันเอามันเอาอีกแล้ว มันตั๋วซอลออีกแล้ว
มันบอกบ่ได้เว้านำไผเปิดแชตเข้าไปพ้อมึงอีกแล้ว
มีคนถูกทิมอีกแล้ว เป็นหมาคือกูอีกแล้ว

มึงถึกมึงตัวแล้ว

กูกูสกลับไปเป็นผัวมันดอก

เชื่อมมาซูเร้ากันนี่
ให้ทักแชทเฟซกูมาภายในคืนนี้
กูสิไปรำเอาเมียกูคืนมาคุย
ถ้าแม่นสูบ่ฮักกันแล้ว
คืนกูซา คืนกูซา
มึงอกหักแม่นติกูก็อกหั
คือกัน คันแม่น สู เลิก กัน อีหลี Kami Rin no Koshi 医師の方。
ให้ทักแชทเฟซกูมาภายในคืนนี้
กูสิไปรำเอาเมียกูคืนมาคุย
ถ้าแม่นสูบ่ฮักกันแล้ว
คืนกูสา คืนกูสา
มึงอกหักแม่นติกูก็อกหักคือกัน
หมาสีแมวมึง
โอ้โห สนุกสนานจริงครับ
วันนี้ต้องขอบคุณจริงนะครับมาเปิดมินิคอนเสิร์ตให้เราชมกันนะครับ
สนุกสนานมากเห็นบรรยากาศแล้วอยากร่วมวงด้วย
ร่วมวงหมูกระทะนะฮะแม่อยากเข้าไปด้วยจริงฮะ
สูเลิกกันอีหลี

ภายในคืนนี้
ช่วงนี้กำลังฮอต
กูสิไปรำเอาเมียกูคืนมาคุย
ถ้าแม่นสูบ่ฮักกันแล้ว
คืนกูซา คืนกูซา
มึงอกหักแม่นติกูก็อกหักคือกัน